คดีของแตงโมความยุติธรรมมันมีจริงไหมในประเทศนี้

อันนี้พูดจากที่เป็นทนายความนะครับ

บางคดีก็ไม่ได้ความยุติธรรมก็มี

สมมุติถ้าเป็นละครหลับไปแล้วฝันไม่ได้
ละครเรื่องนี้คุณแม่ที่เราได้ยินมาเป็นเรื่องราวแบบไหน

ที่ที่ที่แม่ไม่ได้รักลูกมาก

มา มาขายอะไรอย่างเงี้ยนะ
สวัสดีครับทนายตั้มยินดีต้อนรับสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับ

ตั้งแต่เรื่องส่วนตัวไปยันเรื่องคดี

ได้ดูครับก็รู้อยู่แล้วครับว่าวันนี้คงจะต้องถามผมทุกเรื่อง

สิทธาแปลว่าอะไรชื่อทนายตั้มเพราะมากนะ

ผมเรียนจบใหม่ๆ นะครับตอนนั้นเนี่ย ครับ
คบกับภรรยาคนปัจจุบันเนี่ยแหละครับ

เพราะว่าชื่อเก่าผมเกเลตอนเด็กผมค่อนข้างจะเกเลครับ อ่า

ผมไม่เคยได้เกรดเกิน สองจุดห้า เลย
คือไม่เคยตั้งใจเรียนนะครับ

ดื้ออย่างเขาให้ไปเข้าแถวกัน

ก็ไปแอบในห้องน้ำก็เป็นคนนำเพื่อนไป

ทำไมนิสัยเหมือนสมัยนี้ เหมือนนะ เออเนอะมันติดมา ใช่

ไม่เลยครับเพิ่งจะตั้งใจเรียนจริงก็คือตอนเรียนมหาลัย

ไม่มีความฝันจะเป็นอะไรเลย

ไม่ครับเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งอยากเป็นตำรวจด้วยซ้ำครับ
ผมเรียนรัฐศาสตร์ก่อน เรียนรัฐศาสตร์เนี่ยจบมาตอนแรกก็จะไปสอบเข้าตำรวจนะครับ
แต่ปรากฏว่า ผมไปรู้จักกับตำรวจไปตีแบดด้วยกัน

ทำไมเขาไม่ให้เป็นตำรวจล่ะเขาแนะนำเพราะตำรวจไม่ดีเหรอ?
เขาเป็นพนักงานสอบสวนไงแล้วมันก็แบบว่าเหมือนกับต้องนั่งเข้าเวรทั้งวันทั้งคืน
เราก็เหมือนกับว่ารองรับอารมณ์ของชาวบ้าน นะครับ
ผมก็เลยเออไม่อยากเป็นแล้วพอดูจากชีวิตเขาอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนเรายังไม่รู้จักตำรวจเยอะนะโอ้โหชีวิตไม่เห็นจะสบายเลยนะ
ต้องรับเรื่องร้องทุกข์ของชาวบ้านต้องคนโดนคนด่าอะไรอย่างนี้
ก็เลยเออมาเป็นทนายพอมาเป็นทนายเราก็รับเรื่องมากกว่าเขาอีก
เรื่องชาวบ้านนี่เพียบเลยวันๆนะครับ

เยอะไปหมดครับทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินมรดกนะครับ
หรือว่า รถแข่งรถซิ่งเรื่องเช็คแต่เช็คตอนนี้ยกเลิกไปแล้วนะครับ

คนก็มาร้องอย่างหาศพไม่เจอศพของแม่ไม่เจอ
ผมก็ทำไงได้ก็ต้องใช้สื่อครับ
ใช้สื่อแล้วก็คนก็ไปหากันนะครับแล้วตอนหลังก็เจอแล้วนะ
คุณทำหน้าที่เหมือนหมอปลานะเป็นทนายภาคหมอปลานะ

ศพหายก็เรียกผม แม้แต่เชื่อไหมคุณเล ล่าสุดเมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ
คนโทรมาปรึกษาเสียตังค์ให้ผมด้วยนะ ค่าโทรปรึกษา หนึ่งพัน บาทนะครับ

ต่อหนึ่งครั้งโทรมา หนึ่งพัน บาท โทรมาไม่ได้ปรึกษาเลยครับ
โทรมาบอกว่าให้พี่ตั้มช่วยวันนี้วันเกิดพ่อช่วย Happy Birthday หน่อย
แล้วเขาวิ่งก็โทรศัพท์ไปหาคุณพ่อเขาแล้วก็โฟนคุยกับคุณพ่อเขาได้ได้ประมาณ ยี่สิบ นาที
เสียไป หนึ่งพัน บาท พร้อมกับคำอวยพร เสีย
ใช่ครับพ่อเขาก็ดีใจใหญ่เลยครับ
ตอนนี้คุณถือว่าเป็นทนายมาเฟียของวงการ บันเทิงนะอุ้ย

นั้น เออ รู้สึก ทนายมาเฟีย ทนายมาเฟียต้องไปตีไปเตะไปต่อยเขาสิ
หมายความว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการของทนายนะ
โอกาสที่จะชนะหรือจะไปที่ทางไหน
ถ้าเกิดเราอธิบายให้ลูกความเราฟังได้แล้วเขารับได้
ยังยังจะมาจ้างเราแบบนี้อะถ้าเกิดอย่างนี้
ถ้าผลออกมาไม่ได้ไม่ได้ดีที่สุด แต่อย่างน้อยเราได้บอกเขาก่อน อ๋อ

บอกหมดครับผมก็จะบอกเลยว่าโอกาสเรื่องนี้โอ้แพ้ชัวร์เลย
บางเรื่องผมไม่ทำเลย ทำไปก็แพ้ แล้วมันอยู่ที่ชื่อเสียงเราด้วยอ่า อืม
ถ้าเกิดว่าโอกาสแบบแพ้สักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ส่วนมากผมก็จะไม่อยากจะทำจะหลีกเลี่ยงถึงแม้จะได้เงินนะ
ครับถ้าเป็นนักมวยสถิติของทนายตั้มคือไงฮะชนะแพ้เสมอ
มันมีทุกอย่างครับมีทั้งชนะแพ้เสมอแต่ว่าไม่อยากจะไปพูดเองนะ
ออกอากาศเดี๋ยวก็จะหาว่าหลงตัวเองเอาแค่นี้ก็พอ
ส่วนใหญ่ดารงดาราอะไรอย่างนี้มาปรึกษาคุณหลังไมค์ค่อนข้างเยอะใช่ไหม?
เยอะครับดาราที่แบบออกสื่อบ้างไม่ออกสื่อบ้างเนี่ยครับเยอะมาก
ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยถ้าเป็นดาราผมว่าคนสนใจ
ถ้าถ้าเป็นดาราเอาที่ผมเป็นทนายประจำหลาย ๆ คดีนะคุณบุ๋มปนัดดา อ่า
คุณหนุ่มกัญชัยก็ปรึกษาผม นะครับ คุณหนิงปณิตา คุณหนุ่มกัญชัย ขึ้นนะ อ่าคดีล่าสุด
นั่นแหละครับอันนี้ก็คือที่ที่ออกสื่อเอาเยอะเลยตอนนี้นะ
ผมว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่สำนักงานเนี่ยเป็นเรื่องของเรื่องหมิ่นประมาท
ในยุคนี้ด้วยเนอะ ถูกครับยุคนี้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นดารา
คนมีชื่อเสียง หรือชาวบ้านธรรมดา ครับอืม
วันหนึ่งทุกวันที่รับสายผมต้องมีอย่างน้อยหนึ่งสาย
เรื่องเกี่ยวเรื่องหมิ่นประมาทเรื่องการด่ากันในโซเชียล โอ้โห
เรื่อง จะ เราจะต้องเสียเงินให้เขากี่บาทอะไรยังไง
ถ้าเกิดเราแพ้คดีข้อความแบบนี้ผิดไหม
ถ้าผิดเราควรจะต้องทำยังไงหรือเราจะมีวิธีสู้ยังไงได้บ้าง

เป็นคดีที่เขาเรียกว่ามโนสาเร่ไหม
ไม่มโนสาเร่ครับมโนสาเร่นี่ก็คือโทษต่ำกว่านี้

มันเลยไม่ใช่มโนสาเร่มันเกิน สามหมื่น บาท

ปี เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่คดีเบาๆแหละพูดง่ายๆ
ไม่เบาครับค่อนข้างที่จะหนักแต่ก็ไม่ได้ ไม่ถึงหนักมาก

ครับ ในคอมเมนต์คุณก็มีคดีเหล่านี้เต็มไปหมดเลยนะ
ด่าคุณชมคุณด่าคุณชมคุณเต็มไปหมดเลยนะ

ก็เลยเวลาเราทำอะไรที่ถูกใจนะครับ

แต่ถ้าว่าผมทำอะไรที่ขัดใจก็จะด่าผมแล้ว

ว่ารู้แล้วไอ้เรื่องนี้ปลายทางอะนะ

แต่ว่าเราเราเราต้องการที่จะทำเรื่องนี้

แต่ผมก็ไม่เคยที่จะไปบล็อก
หรือจะไปฟ้องร้องใครทีหลัง

ก็ปล่อยให้เขาเดี๋ยวเขาก็เข้าใจเราเองว่ารู้แล้วเราเป็นคนยังไง

เพราะเราก็เป็นคนแบบนี้คนตรงๆแบบนี้นะครับ
วันหนึ่งคุณคุณรักผมวันหนึ่งคุณเกลียด

ในมุมมองของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยฮะ
คดีของแตงโมมันจะเดินเป็นในรูปแบบไหนฮะ

เขาคงจะส่งฟ้องในข้อหาประมาทแหละครับ
เพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ยที่ตำรวจมีและหามาได้

ส่วนตัวผมถึงแม้ว่าผมจะติดใจอยู่บางประเด็นนะครับ
ในเรื่องของว่าเอ๊ะมันจะมีการทำร้ายกันหรือเปล่า
แต่ว่าใกล้การติดใจของเราเนี่ยเราไม่ได้มีพยานหลักฐาน
เราไม่ได้มีคลิปเราไม่ได้มีอะไรที่มันบ่งบอกว่า
เขาจะเป็นฆาตกรรม เราก็ไม่สามารถที่จะไปปักปำเขาได้
ถึงแม้ว่าเราจะแบบว่าไม่เชื่อว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุธรรมดานะ

ของคุณหญิงพรทิพย์ มีมีประโยชน์ไหมฮะมันคือกระดุมเม็ดแรกเลยใช่ไหม

ผมไม่ได้ฟังคุณ หมอ สัมภาษณ์ แผลก้างปลาก็คือตกหัวเรือเขาบอกไม่ได้ตกท้ายเรือตกหัวเรือแล้วพัดเข้าไปแล้วใบ
พัดก็ไป ตรงขา อ่าอ่าอ่า คือคือที่ผมเห็นแผลเป็นแผลแผลใหญ่อยู่ตรงเนี้ยนะหนึ่งอันนะนะ
แผลแผลที่ผมเอ่อเห็นตั้งแต่แรกนะครับผมก็เป็นคนบอก

เพราะใบพัดมันน่าจะเป็นหลายๆรอย
ผมคิดว่าน่าจะไปตกข้างหรือข้างหน้าเรือ
แล้วก็ไปโดนฟินเรือซึ่งอยู่ใต้ใบพัด

แล้วไปไปโดนไอ้ตัวฟินมากกว่าจะโดนใบพัด

ทำไมผมถึงถึงต้องเชื่อคนอย่างแซน
คนอย่างแซนเนี่ยนะครับวันแรกที่เขาไปโรงพักกัน
ทำไมแซนถึงไม่ไปอะ ตั้งแต่ต้น
แล้วทำไมเขาตรวจสารเสพติดกัน

ถ้าคนที่จิตใจบริสุทธิ์

เขาก็ต้องรีบไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่า
มันมีเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นขนาดนี้ว่า

ตกน้ำแล้วก็อาจจะเสียชีวิตแล้วก็ได้
เพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้ยังไม่ได้เจอศพใช่ไหมครับ
เขาก็ต้องรีบออกมาเฮ้ยเพื่อนเขาเป็นอะไร

ต้องมาให้การกับตำรวจให้ไวที่สุดว่า

นะครับแต่ว่าการที่เขาเก็บตัวเงียบแล้วก็
ไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างเขาให้เรียกตรวจอะไรก็
ผมเท่าที่ตามข่าวดูเขาไม่ได้ตรวจ

วันที่ลงไปดูในอู่เรือผมเห็น

วันนั้นเห็นอะไรบ้างเห็นความผิดปกติอย่างที่เขาเห็นกันบ้างไหม
ผมเห็นวันแรกเลยนะคือต้องบอกว่าผมไม่ได้ไปจับเรือ

ตอนแรกที่ตำรวจออกมาบอกว่า

ผมก็ไปเดินดูแล้วผมดูแล้วไม่น่าจะใช่

ผมก็เป็นคนตั้งข้อสังเกต ไป ครับ

แล้วผมก็ไปคุยกับตัวเจ้าของอู่
เจ้าของอู่เขาก็บอกเออที่ทนายตั้มพูดเนี่ย

แต่ว่าตอนหลังเนี่ยแล้วผมก็มีการเรียกร้องให้มีการจำลองนะครับ
แล้วก็ได้ทราบข่าวว่าตำรวจก็ไปจำลองจริง
แต่ว่าไปจำนองกันหลายครั้ง นะครับ ครับ
แล้วก็อาจจะ เลือกเอาครั้งบางครั้งมาใช้ในสำนวน

ในมุมมองของทนายตั้มเนี่ย อืม
ทนายที่แบบอยู่ในวงการนี้มาหลายสิบปีนะ

พิรุธ เยอะ ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรก ๆ แล้วครับ เยอะเห รอ

เอ๊ะเรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่า
คือผมจินตนาการไปนะ
ไม่ได้ยืนยันเป็นเรื่องจริงว่ามันอาจจะมีการแบบ
เอ่ออาจจะไม่ได้ถึงกับเจตนาที่จะฆ่าให้ตาย
แต่ว่าอาจจะเป็นเกิดจากการกระทำของใครคนใดคนหนึ่ง นะครับ อืม
ซึ่งอาจจะตอนหลังมาช่วยกันปกปิดก็ได้
อ๋อเหรอหรือไม่อย่างไร

สมมุติถ้าหลับตาวาดเป็นละครให้ผมหน่อยดิ
ละครเรื่องนี้มันจะดำเนินเรื่องไปแบบไหนตามทนายตั้ม

ถ้าเกิดเอาแบบไหนเอาแบบว่าผมอยากให้เป็นหรือมันควรจะต้องเป็นแบบนี้ถ้า มันควรจะต้องเป็นแบบนี้
ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยว พวกนี้ขึ้นศาล
นะครับในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

แล้วก็จะมีบางคนที่สู้คดีว่าตัวเองไม่มีส่วนประมาท
แล้วก็จะมีบางคนที่ศาลยกฟ้อง
แล้วก็จะมีบางคนที่สารลงโทษ
ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าศาลน่าจะรอการลงโทษนะ
แต่ว่าข่าวใหญ่ขนาดนี้ผมคิดว่าอาจจะเปลี่ยนมุมมอง
อาจจะมีการลงโทษใครบางคน ครับ

เดี๋ยวลองมาดูกันว่าในฝันผมจะจริงไหม
กรณีของคุณแม่คุณแม่ในฝันนะ

เขาไม่ชอบครับเขาชอบคนที่พูดเพราะๆเอาใจเขาหน่อย

ทำไมไม่ช่วยแตงโมไม่ไม่ยอมพูดเพราะกับเขาซะหน่อยล่ะ

ตั้งแต่วันแรกที่ผมรู้เรื่องน้องแตงโมมา

เราก็รู้เรื่องบางเรื่องมาซึ่งเราก็คิดว่า
โอ้ มันเซอร์ไพรส์มาก

พูดออกอากาศไม่ได้สิเดี๋ยวแม่เขาฟ้องผมแน่เลย
สมมุติถ้าเป็นละครหลับไปแล้วฝันไว้ได้
ละครเรื่องนี้คุณแม่ที่เราได้ยินมาเป็นเรื่องราวแบบไหน?

มันก็มีบางบางเรื่องฉากบางตอนนะที่ที่

ไปเอาทรัพย์สมบัติลูกมา

ทนายตั้ม คุณฝันร้ายนะ อะ
ผมฝันร้ายเอออันนี้ไม่ใช่เรื่องนี้นะ

เราก็เลยแบบว่าไม่ค่อยอยากยุ่ง

ทนายตั้ม ได้exclusive มาแบบนั้น ข่าวว่าจะ ว่าจะถอน
แต่อย่าลืมว่าคุณแม่บางทีเขาก็

เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเราก็ไม่รู้จะถอนเมื่อไหร่อะไรยังไง

หลังจากที่ทาง

แล้วก็เขียนในคำร้องขอถอนฟ้องในคดีที่
อัจฉริยะไปยื่นโดยพลการนะครับว่า
ประสงค์ที่จะไปเข้าไปเป็นโจทย์ร่วมในคดีของอัยการ

และห้าคนบนเรือก็ได้ผลประโยชน์ด้วย

ผมว่าถ้าเกิดว่าฟ้องยังอยู่

แล้วเกิดไม่มีพยานหลักฐาน
นะครับห้าคนบนเรือนี่หลุดทั้งคดีประมาทด้วยเลย

แล้วศาลพิจารณาแล้วว่าคดีไม่มีมูล

เขาฟ้องมายกเลิกยกฟ้องไปทุกคดีแล้ว

อ่า ครับ สมุทรปราการยกฟ้อง
แล้วก็สมุทรสาครเขาฟ้องผม

และอีกเคสหนึ่งที่ไหนผมจำไม่ได้แล้วนะ

การที่เขาออกมาทำเพื่อน้องแตงโมถ้าเขามีหลักฐานนะนะอย่างที่เขาพูดมาตลอดอะว่าเห็นคนบนเรือ อืมอืม
หนึ่งนะหลักฐานจากอะไรก็ได้เอาถึงแม้จะไม่มีคลิปเอาคุณมีหลักฐานจากอะไรในการพูด

ไม่ใช่ว่าออกมาพูดกับประชาชน

แล้วตอนนั้นเขาก็ไลค์ด่าผมนะครับ

จะหาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาด่าผมนะครับจนผมก็ฟ้องเขาเป็นคดีแต่ไม่รู้กี่คดี

นะคือแตงโมน้องที่เรารักนะครับ ใช่ครับถ้าจะดีได้ต้องมีหลักฐานชิ้น
สิครับ ผมถามเขาแล้วนะครับว่าเนี่ยไอ้ที่ไม่ไว้ใจ ดี เอส ไอ ไม่อะไรเนี่ย ได้เอาหลักฐานสำคัญให้ ดี เอส ไอ ดูหรือยัง เขาก็บอกเขาไม่ได้ไม่ อ่า
ได้ให้ ดี เอส ไอ แล้วผมก็เลยงงอะครับว่าถ้าไม่ให้ ดี เอส ไอ แล้ว

เขาบอกเขาจะไปเปิดในศาลจะได้ศาลจะได้คุ้มครองเขา

จ้างทนายให้เสียตังค์ทนายทนายเขาเหรอ

ก็ก็ก็ดีครับ ผมก็รู้จักเขาดีนะ อ๋อเหรอ?
ไม่รู้ว่าถ้า เอฟ ซี ของแตงโมอาจจะไม่รู้จักเขาดีนะครับ

ทุกวันนี้หลายคนมองคุณอัจฉริยะว่าเป็นฮีโร่นะฮะ
หลายคนก็มองอีกรูปแบบหนึ่งฮะ
สำหรับเราเนี่ยในคดีนี้นะฮะ
ทนายตั้มมองคุณอัจฉริยะเป็นรูปแบบไหน

เพราะว่า พี่อัจฉริยะเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีเนี่ย อืม

ขั้นต่ำสามสิบคดี นะครับ
แล้วก็อาจจะได้ยอดวิวจากไม่ไม่คุ้มค่าหรอกนะ
พอท้ายที่สุดเนี่ยสมมุติว่าได้ได้ยอดคนติดตาม
ตอนแรกคนติดตามช่องโคนันไทยแลนด์อะไรเนี่ย

ตอนนี้ยอดประมาณ สองแสน กว่านะครับ
แล้วก็ได้ยอดจากการคนดูแต่ละคลิป

มันไม่น่าจะคุ้มค่าที่จะ

เอฟ ซี ก็ชื่นชมก็ชอบ นะครับ ครับ
เพราะว่ามันมีคอนเทนต์ให้ติดตามอยู่ตลอดเวลา
เดี๋ยวไป หาหลักฐานหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันก็ก็คนก็ชอบอะครับ

ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าได้ไม่คุ้มเสียนะ
คือผมมีวิธีทำไม่ให้มันไม่ให้ไปหมิ่นประมาทเขาอะทำได้
แต่ถามว่าให้ไปเป็นเหนื่อยไปไปทำแบบนั้นอะ

แต่ผมว่ามันไม่ได้อะไรผมก็เลยไม่ทำ
เพราะมันไม่มีหลักฐานที่แท้จริงถูกไหม

มันก็แค่คอนเทนต์อะคุณไปเอาเรือไปงมหาอะไรอะครับไปเอ

ผมรู้อยู่แล้วว่ามันนี้แล้วผมจะต้องไปไปทำเหรอ
ถ้าไปทำเนี่ยคือผมก็ไม่ซื่อสัตว์กับตัวเองแล้ว

ให้กำลังใจก็ได้ขอบดีใจเลยที่เขาทำ

ก็จะให้ผมไงอะให้ผมฝืนเหรอ ครับ

แต่ถ้าเขาเขาทำก็เป็นกำลังใจให้

คุณอัจฉริยะได้ก็คือ อยากจะแนะนำทางลงให้อะไรให้คุณอัจฉริยะหน่อย

คือมีอยู่อย่างเดียวเลย

เอาหลักฐานบอกว่าที่เป็นฆาตกรรมอะนะ
เอาไปให้ใครสักคนในเมืองไทยที่คิดว่า

แม่เขาก็ถอนเรื่องมันก็ไม่ถึงศาลอยู่แล้ว อย่างนี้เท่ากับน้องแตงโมไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเพราะถ้าตัวเองมีหลักฐานจริง เขาจะไปเปิดในศาลไงทนายตั้ม จะเปิดยังไงอะจะไปเปิดที่ไหนยังไงครับอะ
ได้ใช้ถูกไหม อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าจะไปใช้คดีประมาท คุณไม่ได้เอาไปสู่สำนวนการสอบสวนแล้วมันจะไปใช้ที่อัยการได้ยังไงอะ ใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดหวังดี ใช่ ไม่มีทางเลย

หวังดีกับน้องแตงโมอยากให้เขายุติธรรม ครับ

ถ้าตำรวจรู้ว่าเอาไปให้เขาจะปิดเงียบใช่ไหม

ใช่ แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงก็ติดคุก
ภูมิกับโจ้ทุกวันนี้ยังแค้นผมเลยเนี่ย
ยังพูดกับคนในคุกเลยว่า

ความยุติธรรมมันมีจริงไหมในประเทศนี้?

อันนี้พูดจากจากที่เป็นทนายความนะครับ

แพะอยู่ในเรือนจำก็เยอะ นะ ครับ

ผู้กำกับโจ้อยู่ข้างในมันบ่นถึงตั้มอยู่นะ
มันบอกว่าเพราะทนายตั้มเนี่ยมันเลยติดคุก

คดีรองหัวหน้าพรรคท้ายที่สุดนะครับติดคุกเหมือนกันครับ
ไม่มีมวยล้มต้มคนดูใช่ไหมที่ผมกำลังจะถามแบบนั้น
ไม่เคยมีมวยล้มต้มคนดูอยู่แล้ว
ทุกคดีที่ผมทำนะครับผมเอาผล ทุกคดี
มันเป็นการปูทางที่คุณจะไปเล่นการเมืองไหมทนายตั้ม

ผมก็ยอมรับว่ามีมีหลายพรรคที่เขามาคุยกับผม
เช่นสองขั้วเนี่ยเหรอสามขั้วเนี่ย
โปรดติดตามตอนต่อไป